สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการบันเทิงไทยรัฐ
มาเติมความแซ่บมื้อบ่ายกันแบบนี้เป็นประจำทุกวันกับเราสองสาว

ใช่แล้วค่ะมาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันก่อนเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
สำหรับคู่จิ้นเอ๊ะหรือคู่จริงไม่แน่ใจแล้ว
สำหรับยายาอุรัสยานะคะแล้วก็ณเดชน์คูกิมิยะ
คู่นี้เนี่ยว่างเป็นไม่ได้ว่างพากันไปไหนรู้ไหมคุณ

ไม่ใช่ พากันไปทำบุญบ่อยอย่างล่าสุดก็ไปกันอีกแล้ว
เขาไปทำบุญอะไรที่ไหนยังไงไปติดตามพร้อมกันเลยจ้า
ก็เห็นเขากินข้าวด้วยกันบ่อยฉันก็คิดว่าเออน่ากินข้าว
มีปาปารัสซี่แชะภาพมาให้เราดูกันตลอดเลยเนาะ
ถือว่าเป็นคู่จิ้นสายบุญมากเลยนะ
สำหรับสองนักแสดงณเดชนคูกิมิยะแล้วก็ยายาอุรัสยา
เพราะว่างจากงานแสดงเมื่อไหร่นี่แหละก็ควงกันไปทำบุญอยู่เป็นประจำ
ล่าสุดค่ะเตรียมจูงมือกันทำบุญครั้งใหญ่แห่งปี
ด้วยการสร้างอาคารปฏิบัติธรรมที่จังหวัดอุดรธานีนะคะ
ซึ่งสาวยายาก็บอกว่าต้องขอขอบคุณแม่แก้ว

ส่วนแฟนคลับที่อยากจะมาร่วมทำบุญกับเขาก็สามารถ

สิ้นสิ้นปีค่ะที่ อุดรค่ะ
สร้างอาคารสำหรับปฏิบัติธรรมค่ะ

คือจริงแม่แก้วเป็นคนชวนค่ะ

ให้ให้หนูได้ไปด้วยเพราะไม่งั้นหนูก็คงไม่ได้คงไม่ได้ไปค่ะ
ส่วนกระแสข่าวเมาส์ที่ว่าสาวยายาวรัสยา
เป็นลูกสาวที่คุณแม่ปลาทั้งหวงแล้วก็ห่วง
ถึงขั้นที่ห้ามขับรถไปไหนมาไหนคนเดียว
เจ้าตัวก็บอกแบบขำนะคะว่าไม่จริงไม่จริง
เพราะเธอเนี่ยเคยขับให้คุณแม่ได้นั่งแล้ว
ซึ่งแม่ปลาก็โอเคในฝีมือการขับรถของเธออยู่นะจ๊ะ
เอาก็นั่นแม่ไปด้วยเนาะ ไม่ไม่ไม่ค่ะตอนนี้
ทุกเช้าตอนนี้ไปออกกำลังกายหนูก็ขับเองแต่ว่า

ไม่อยากให้ขับรถเพราะว่าตอนที่หนูขึ้นรถหนูจะหลับค่ะ
ชอบบอกว่าขับแล้วก็ตัดสินใจเอง

ส่วนน้อยคือดิฉันยังไม่ค่อยกล้าออกถนนใหญ่เท่าไหร่
เพราะว่าคนสอนดิฉันดิฉันเชื่อมั่นในคนสอนมาก
ไม่รู้จะตกคลองกันวันไหนคุณผู้ชมเอาจริง
คุณแม่ห่วงไม่อยากให้เชอรี่ขับรถโอ้นี่ก็คะยั้นคะยอเข้าไป ฉันเป็นห่วงเพื่อนร่วมถนนมาก